ในโลกโซเชียลถือว่ากระหึ่มเลยนะครับ
หลังจากมีข่าวว่านักเตะไทยเยอรมนี
ซึ่งเป็นลูกครึ่งและก็มีดีกรีทีมชาติไทย
ก่อเหตุทะเลาวิวาสในร้านอาหารประเทศเยอรมนี
ซึ่งเจ้าของร้านก็ยืนยันว่าจะดำเนินคดีถึงที่สุดครับ
เผยถึงเหตุทะเลาะวิวาทที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในประเทศเยอรมนีเมื่อวันที่ หก มิถุนายน
โดยอ้างว่าผู้ก่อเหตุเป็นนักฟุตบอลทีมชาติไทยลูกครึ่งไทยเยอรมัน
ซึ่งมาทานอาหารที่ร้านพร้อมกับเพื่อนอีกสองคนแล้วก็มีอาการมืนเมา
กระทั่งถึงเวลาปิดร้านนะครับเจ้าของร้านได้ขอให้กลับบ้านเนื่องจากไม่สามารถเปิดเกินเวลาได้
แต่กลุ่มของนักฟุตบอลคนนี้ไม่พอใจจนเกิดเหตุทะเลาะวิวาท
ส่งผลให้ข้าวของหลายชิ้นในร้านเสียหาย
อีกทั้งนักเตะรายนี้ยังตะโกนด่าทอผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์
จนสุดท้ายต้องเรียกตำรวจพร้อมแจ้งข้อกล่าวหามินประมาท
ทำร้ายร่างกายและทะเลาะวิวาท
ทางนี้เจ้าของร้านยืนยันจะดำเนินคดีถึงที่สุดนะครับ
แม้กลุ่มผู้ก่อเหตุจะติดต่อเพื่อขอโทษแล้วก็ตาม
สำหรับนักฟุตบอลที่ถูกกล่าวหาถึงในโพสต์
รวมถึงการสันนิษฐานจากผู้ที่เข้ามาคอมเมนต์
มีการบ่งชี้ว่าเป็นฟิลิปโลเลอร์แบ็คขวาจากสโมสรราชบุรี เอฟ ซี
ซึ่งเคยติดทีมชาติไทยในยุคของมิโลวานลาเยวัช
แต่ว่าเรื่องนี้ต้องรอการยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับ